มีข่าวดีมาให้สำหรับคนใช้บริการรถไฟฟ้าแล้วก็ต้องมาทำงานหรือว่าบ้านอยู่แถวลาดพร้าว
จะมีการเริ่มเปิดทดลองให้บริการเพิ่มอีกหนึ่งสถานีครับ
จากหมอชิดมาที่สถานีลาดพร้าวนะครับในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้คุณผู้ชมนะฮะ
ทางด้านของนายจุลเชษเหล่าภูลศุกร์นะฮะรองผู้ว่ารฟมเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบแล้วก็บอกถึงความคืบหน้าในการก่อสร้างรถไฟฟ้าเส้นทางส่วนต่อขยาย
หมอชิดสะพานใหม่คูคศจากหมอชิดไปที่สถานีห้าแยกลาดพร้าว
ตอนนี้เกือบสมบูรณ์ทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มให้ประชาชนทดลองใช้บริการ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
นะฮะก็จะมีวันนี้แหละจะมีการพาสื่อมวลชนไปเริ่มทดลองใช้บริการกันก่อนนะครับ
แล้วก็มั่นใจว่าสถานีนี้จะลดความแออัดของคนที่เดินทางต่อไปยังฝั่งทิศเหนือของการเข้าเมืองได้นะฮะ
ในช่วงแรกของการเปิดให้บริการแบบฟรีเนี่ยนะแต่ว่าจะฟรีเมื่อไหร่นั้นต้องรอดูนโยบายของท่านผู้ว่ากทมก่อนนะครับ
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการเสนอเข้ามาหลายฝ่ายเหมือนกันว่าต้องการที่จะเปิดให้บริการฟรี
จากหมอชิดไปถึงห้าแยกลาดพร้าวในหนึ่งปี หรือจนกว่าจะเสร็จทั้งเส้นก็คือไปถึงคูคตเลยนะครับ
โดยตามแผนของกระทรวงคมนาคมวางไว้ว่าปลายปี หกสาม จะเปิดเพิ่มเป็น สี่ สถานี
ก็ได้แก่สถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ สถานีรัชโยธิน สถานีเสนานิคม แล้วก็สถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
แล้วก็เดือนกรกฎาคมปี หกสี่ จะเปิดให้ครบทั้งหมด สิบหก สถานีนะครับ
เอาเป็นว่า สิบเอ็ด สิงหาคมเตรียมใช้บริการเพิ่มจากหมอชิดไปลาดพร้าวได้อีกหนึ่งสถานีนะครับ ในขณะ